มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อยสิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อยสิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไปอย่า
สินคนที่เลวเพียงครั้งแต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่ อาจจะชั่วร้าย อาจจะเลวกว่า ฉัน สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า สามร้อย อร่อยคุ้มค่า
ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา รสดี

น้องตายไปตั้งยี่สิบห้าปีแล้วนะ
แม่นิ้งแกเป็นอัลไซเมอร์อะจ้ะ
แม่อยากเจอออย นิ้งออกไปตามหาออยให้แม่หน่อยนะลูกนะ
มึงเก่งนักมึงก็ไสหัวไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยเว้ย
นิ้งคิดว่า พี่ดนัยมีผู้หญิงอีกคน
พี่ดนัย ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร?

คุณจะมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
จนบางครั้งความรักของแม่กลับกลายเป็นปมปัญหาในใจของลูก
ดังเช่นเรื่องราวความรักในวันนี้
อย่าเป็นอะไรนะลูกน้องไม่เป็นอะไรนะลูกนะ
คุณพยาบาลคะช่วยลูกดิฉันด้วยนะคะ

คุณสิรานีคะ สำหรับคนเป็นแม่แล้วคงสามารถสละทุกอย่างให้ลูกได้แม้แต่ชีวิตของตัวเอง
แต่ชะตากรรมบางครั้งก็เหมือนเล่นตลก

เพราะสิ่งที่ลูกดิฉันต้องการในตอนนี้
ดิฉันกลับช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย
ไอ้น้อยไอ้น้อยอยู่ไหนวะมาหาผัวหน่อยเด้อ

พี่ก็เห็นว่าฉันกำลังกล่อมลูกนอนอยู่

กูจะทำให้มึงท้องอีกทีก็ได้
มึงตบกูวะมึงตบกูเหรอฮะ

นี่ปากดีนะมึง
มึงรักมันมากนะใช่ไหม

อย่า อย่า อย่ายุ่งกับลูกของฉัน

น้องตายไปตั้งยี่สิบห้าปีแล้วนะ

มันแวบเข้ามาในหัวแม่เอง

นี่ ลูกจะไปทำงานเหรอ?

แล้ว เมื่อไหร่ลูกจะมีแฟนฮะ

ความจำแม่ก็หลงหลงลืมลืมขึ้นทุกวัน
ถ้ามีใครสักคนเข้ามาดูแลลูกสาวของแม่

แม่ยังต้องทนหนูไปอีกนานเลย

แม่อย่าลืมกินยาที่หนูเตรียมไว้ให้นะ

จะไปตลาดอะชวนป้าแตนแกไปด้วย หนูไม่อยากให้แม่ไปคนเดียว
หนูเป็นห่วงแม่นะจ๊ะ จ้ะ โชคดีนะลูกเดินทางปลอดภัย
ค่ะ ไปก่อนนะแม่
เออพี่ดนัย เมื่อวานอะ จู่ๆแม่ก็บอกนิ้งว่า
อยากให้นิ้งมีคนดูแล สงสัย พี่คงจะต้องไปแสดงตัวกับแม่นี่
แล้วแหละ ให้แม่นิ้งรู้ว่า นิ้งมีคนที่คอยดูแลอยู่

งั้นแสดงว่า พี่จะไปหาแม่นิ้งเหรอจ๊ะ?
ใช่สิ หรือว่า นิ้งไม่อยากให้พี่ไป
อยากให้ไปสิจ๊ะ แต่ว่า แม่นิ้งแกเป็นอัลไซเมอร์อะจ้ะ
นิ้งกลัวว่า ถ้าแม่มีอาการแล้วพี่จะตกใจ
มิน่าล่ะ นิ้งถึงอยู่กับแม่ตลอดเลย

ไม่ว่าแม่นิ้งจะเป็นยังไง แม่นิ้งก็เหมือนแม่พี่

ออย กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่จ๊ะ นี่ พี่ดนัยจ้ะ

พี่ดนัยเป็น
เห็นนิ้งบอกว่า แม่อยากหาคนมาดูแลนิ้ง

เจ้าเนี้ยเด็ดมากเลยครับ

ดนัยรู้จักกับนิ้งมานานแล้วเหรอ

นิ้งเขาอยู่ที่บริษัทมาก่อนครับ

แต่ก็ได้นิ้งนี่แหละครับที่คอยเป็นพี่เลี้ยงให้
นิ้งอะเขาดูแลเก่ง
ว่าแต่ ดนัยเป็นลูกคนเดียวหรือว่ามีพี่น้องด้วย
ผมเป็นพี่ชายคนโตครับ
สาวอีกหนึ่งคน แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนะครับ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่ง มีน้องสาวเหมือนนิ้งเลย
ไว้วันหลังแม่จะพามาให้ดนัยรู้จักนะ น้องสาวเหรอครับแม่
แม่จ๊ะ น้องตายไปนานแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่ด้านในเขาก็เข้าใจผิดหรอก
แม่ขอโทษนะแม่ลืมไปนะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
พอดีพักนี้แม่ฝันถึงออยบ่อยๆ แม่คงจะคิดถึงเขามากไป
ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
แม่ นิ้งว่า เราเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่านะจ๊ะ
เรามากินข้าวกันดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนิ้งจะได้เอายา จ้ะ

นิ้งมีน้องสาวด้วยเหรอ ทำไมพี่ไม่เห็นเคยรู้เลยอะ
บางทีนิ้งก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่า
นิ้งก็อยากจะลืมมันไปเหมือนกันนะจ๊ะ
นิ้งมีน้องสาวคนนึงชื่อว่าออย
ออยเป็นเด็กน่ารัก แต่ก็ไม่ค่อยแข็งแรง
แล้วน้องก็ตายไปตั้งแต่ตอนเด็กๆ

แม่เป็นคนบอกนิ้งเองแท้ๆว่าน้องตายไปแล้ว
แต่แม่ก็ทำเหมือนว่าออยยังมีชีวิตอยู่ เรียกนิ้งเป็นออย พูดถึงแต่เรื่องของออย
เป็นเพราะอาการอัลไซเมอร์ของแม่หรือเปล่านิ้ง นิ้งก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ลืมทุกอย่าง แต่อย่างเดียวเลยที่แม่ไม่เคยลืม
ก็คือน้องออย บางทีนิ้งก็คิดนะ ว่านิ้งอะ
เป็นเหมือนเงาของออย ที่แม่คิดถึงตลอดเวลาด้วยซ้ำ
แม่จ๊ะ ว่าไงฮะลูก แม่ว่า พี่ดนัยเขาเป็นยังไงนะจ๊ะ
แม่ว่าเขาก็ดูซื่อๆ น่ารัก ดูไม่มีพิษมีภัยดีนะลูก

แต่ดูซื่อๆแบบเนี้ย แม่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใจลูกสาวจอมดื้อของแม่ไหวไหม
ย แม่อะ
แม่จะบอกอะไรให้นะ ถ้ารักกัน ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ถ้าได้คนดีๆแบบนี้มาดูแลหนู

แม่จ๊ะ เมื่อวันก่อนน่ะ แม่ฝันร้ายเหรอจ๊ะ
แม่ฝันถึงออยน่ะ น้องออยอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะลูก
แม่จ๊ะ พักหลังมาเนี้
มันชัดมากขึ้นเลยนะจ๊ะ นิ้งลูกแม่ว่าน้องออยยังอยู่
ความรู้สึกของคนเป็นแม่ ยังนึกถึงลูกตลอดเวลา

แล้วที่แม่เคยบอกว่า

มึงเรียกทำไมวะ กูง่วงจะไปนอน
นี่พี่พาใครเข้ามาในบ้านฮะ

มึงดูชัดๆนี่นี่จอย

เพราะว่าเขาจะมาทำหน้าที่เมียแทนมึง
นี่ พี่พาอีผู้หญิงแบบเนี้ย
เข้ามาหยามฉันถึงในบ้านเลยเหรอ?

ก็กูจะให้มันมาทำหน้าที่ที่นี่ไง
หน้าที่ที่มึงทำให้กูไม่ได้ไง

หรือมึงอยากจะทำหน้าที่เมียฮะ
มึงอยากจะทำหน้าที่เมียตรงนี้ตอนนี้ไหม ที่

เอาไหม เอ้ย

กูจะพิจารณาอีกทีเลยนะ
ว่าจะให้โอกาสมึงเป็นครั้งที่สองไงเล่า

ฉันไม่มีทางทิ้งลูกไว้กับพ่อชั่วๆแบบพี่

พี่ ฉันถามหน่อย

นี่เหรอคือสิ่งที่ฉันสมควรจะได้รับอะ

เศษหาเลยข้างนอกที่ไหนอะ ฉันก็ไม่เคยขัดนะ ฉันขอแค่อย่าง
เดียวอะ อย่าพาเข้ามาให้เด็กๆเห็น ปากดีนะนะมึงเนี่ย ฮะ หยุดเถอะพี่ คิด
ซะว่า เราไม่เคยเกิดมา
เจอกันนะ อีน้อยอีน้อย
อย มึงเก่งนักมึงก็ใส่หัวไปจาก

ไปได้สักกี่น้ำ ไอ้เด็กนี่ก็ร้องจังวะรำคาญเว้ย

อดทนหน่อยนะลูกนะ แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกต้องมาเจออะไรแบบนี้
แม่ไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ นิ้งรักแม่นะ
แม่ก็รักนิ้งลูก แม่จะดูแลนิ้ง กับน้องออยให้ดีที่สุด
เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะลูกนะ
จ้ะแม่ สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็ก
ตร้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา รสดี
มึงไม่มีทางไปแล้วใช่ไหมมึงถึงได้กลับมาหากูเนี่ย
ออยไม่สบายมาก ฉันจะมาขอยืมเงินพี่พาลูกไปหาหมอ

ลูกฉันล่ะ ลูกฉันล่ะคะ

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
สนับสนุนโดย คราบอาหารงานง่าย
ซักสบายด้วย แอทแทค อีซี่ หอมด้วย
ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน
ใหม่ ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า พร้อมไฮยาลูรอน ให้ผิวดูเนียนใส glow สวย โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ้ อืม นิ้ง นิ้งลูก
หยิบยาหม่องให้แม่หน่อยลูก โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะแม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ?

แม่ แม่ตัวร้อนจี๋เลย

เป็นไรลูกไม่เป็นไรขอบใจมากนะลูกนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยร้องทำไมคะลูก
ร้องทำไม ร้องทำไม อุ้ย ตายแล้วนี่ทำไม
ตัวร้อนจีเลยฮะลูก โอ้ย
ละ เออ นิ้ง นี่ สงสัยแม่ต้องพาน้องไปหาหมอแล้วเหรอลูก
แม่ไม่สบายอยู่นะ ไม่เป็นไรแม่ไปได้
ยังไงนิ้งรอแม่อยู่ที่นี่นะ
คนเก่งของแม่นะ ห้ามเปิดประตูให้ใครนะ
ถ้าไม่ใช่เสียงแม่นะลูกนะ รู้เปล่า
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวถ้าแม่พาน้องหาหมอเสร็จแล้ว
มึงมาไหมวะ มึงไม่มีทางไปแล้วใช่ไหมมึงถึงได้กลับมาหากูเนี่ย พี่ศักดิ์
พี่พาลูกไปหาหมอ ทุย กูก็นึกว่ามึงจะไปได้สักกี่น้ำ อ้าวโธ่สุดท้ายมึงต้อง
สมชายกลับมาหากู

พี่ฉันขอล่ะ
อยไข้สูงมากฉันรอไม่ได้

ฉันจะรีบหาเงินมาคืนพี่ให้เร็วที่สุดเลย
พี่ถ้าพี่ไม่เห็นกับฉันน่ะ
พี่ก็เห็นแก่ลูกบ้างเถอะนะ
ทำไมวันนี้มึงไม่ปากดีเหมือนวันนั้นวะฮะ

แล้วมึงก็ไม่ต้องคืนเงินกูนะ

จ้ะ เฮ้ย อีน้อย อีน้อย อีน้อย อีน้อยนี่ อย่ามาตายบ้านนี้นะ
พี่ยังไงเนี่ย เออ อะไรมันวะ
คนไข้ฟื้นแล้วเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
คุณพยาบาลคะฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
มีแท็กซี่มาส่งคุณที่โรงพยาบาลค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ?
สามวันที่แล้วค่ะ คุณหมดสติไปสามวันเต็มๆ

คุณพยาบาล แล้วลูกฉันล่ะลูกฉันล่ะคะ
ลูกฉันหายไปไหนคะคุณพยาบาลเห็นลูกฉันไหมลูกฉัน หายไปไหนคะ เอ่อ
คนไข้คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ คนไข้คนไข้ตั้งสตินะคะลูกฉันอยู่ไหน
คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่มีนะคะ ทางแผนกส่งคุณมาแค่คนเดียวค่ะ
ไม่ได้มีใครตามมาด้วยค่ะ คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่ลูกฉัน
ใจเย็นๆนะคะ ค่ะคนไข้ใจเย็นๆนะคะพักผ่อนนะคะ ลูก

ลูกแม่
รอแม่อยู่ที่นี่นะคนเก่งของแม่นะ

ลูก

กเลย โอ้ลูกลูกเป็นยังไงบ้าง
เลยแม่ห้องนี้มีจิ้งจกแล้วก็มีแมงสาบ

แม่ขอโทษนะลูกนะแม่ขอโทษต่อไปนี้แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะลูก
แม่จ๋า เมื่อวันนั้นหนู
น้องออยหายไปลูกเราต้องไปตามหาน้องด้วยกันนะ

หลังจากนั้น มีคนบอกว่าน้องออยตายแล้วเพราะไม่สบายหนัก
แต่ แต่แม่ก็ไม่เคยเห็นงานศพน้องเลยนะ
แม่อาจจะเคยไปงานศพน้อง แต่จำไม่ได้ก็ได้นะจ๊ะ
ถ้าเป็นเรื่องของออย แม่ก็ต้องจำได้สิ
แม่จ๊ะ เรื่องมันก็ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ
นิ้งอะ ไม่อยากให้แม่คิดมากนะจ๊ะ แม่ยังมีนิ้งนะ
นั่นแหละค่ะ คุณศรีราณี เรื่องราวตอนที่ดิฉันสูญเสียลูกสาวคนเล็กไป
แต่เหตุการณ์หลังจากนั้น ยิ่งนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
ดิฉันเป็นแม่ที่แย่มากจริงๆ
คุณน้อย แม่ที่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิดตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา
คุณน้อยได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่ในโลกมนุษย์ใบนี้
ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ ที่เราสามารถควบคุมได้
และไม่สามารถควบคุมได้ แต่ในเมื่อคุณน้อยได้ทำอย่างสุดความสามารถ
ในการแก้ปัญหาที่แม่คนหนึ่งจะสามารถทำได้แล้ว
ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร คนที่จะพิพากษา
และให้อภัยคุณน้อยได้ดีที่สุดก็คือ ตัวคุณน้อยแหละครับ
พี่ดนัย โอ้ นิ้ง พี่ดนัย เมื่อวานอะ
หลังจากที่พี่กลับไปแล้วอะ จู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมาว่า
น้องออยอาจจะมีชีวิตอยู่ แกจริงจังมากเลยนะ
พี่คิดว่าไงอะ โห ยี่สิบห้าปีแล้วนะนิ้ง
ถ้ายังมีชีวิตอยู่อะ ทำไมไม่ติดต่อมาหาแม่กับนิ้งบ้างเลยล่ะ
น้องออยอาจจะไม่รู้ว่ามีแม่กับนิ้งอยู่อะ
คือ มีคนมาสวมรอย เป็นแม่น้องออยแทนน่ะเหรอ?
นั่นมันมีแต่ในละครปะพี่ โอ้ยนิ้ง
พี่ว่านิ้งอะคิดมากไปแล้วล่ะ เอางี้
พี่ว่าเราสองคนไปเที่ยวกันไหม เผื่อว่าจะมีคนหายเครียด

อย่างนะ เผื่อว่า เราจะได้น้องทะเลกลับมาเป็นหลานให้แม่ด้วยไง

แต่ก็ดีเหมือนกันนะพี่ งั้น นิ้งขอพาแม่ไปด้วยนะจ๊ะ
คือแม่แกจะได้เปลี่ยนบรรยากาศน่ะ จะได้แบบลืมๆเรื่องในอดีตไปบ้าง
นะ นะพี่ดนัยนะนะนะนะนะ เอ้า
อย่างเงี้ย น้องทะเลก็อดเกิดมาเลยสิจ๊ะ อืม บางทีอะ พี่ก็อยากไปเที่ยวกับแฟนของพี่
สองต่อสองที่ต่างจังหวัดบ้างนี่นา แต่แม่เขา อืม เอานะ พี่เข้าใจนิ้งนะ
เอาเป็นว่าเราค่อยหาโอกาสเหมาะๆไปกันอีกทีก็ได้เนาะ

กลับมาแล้วจ้า
แม่ มือถือก็อยู่นี่นี่หว่า

แม่ได้ยินนิ้งไหมแม่ แม่อยู่ไหมจ๊ะ แม่รับสิ แม่
แม่ แม่ แม่ แม่

ป้าแตนป้าแตน ป้าแตน ป้าแตน เห็นแม่นิ่งไหมจ๊ะ
แม่แกได้บอกไหมว่าแม่แกไปไหนอะ ป้ายังไม่ได้เจอแม่อีกตั้งแต่เช้าเลยนะ
แม่หายไปจ้ะป้า เอ้า งั้นเดี๋ยวป้าช่วยตามหานะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปตามหาทางนี้ให้นะ

แม่ แม่
พี่ดนัย พี่ดนัยเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ

สนับสนุนโดย คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค อีซี่ หอมด้วย
ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน
ใหม่ ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า
พร้อมไฮยาลูรอน ให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

พี่ดนัย ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร?

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว

อีซูซุ ดีแม็กซ์ เหนือลิมิตพิชิตโลก
แม็คโครแทนคำขอบคุณด้วยการคัดสรรสินค้าและราคาที่ดีให้กับคุณ
ยามาฮ่าฟินใหม่ ฟินแบบไร้ขีดจำกัด
ไฟน์ไลน์ ปรับผ้านุ่มเข้มข้นดีไลท์ หอมสดชื่นนานสามเท่า
ผ้านุ่มฟู รีดง่าย ช่วยลดกลิ่นอับชื้น
ผิวสวยเลือกได้ ใหม่ สบู่น้ำนมแพะอิงอร
พี่ดนัย พี่ดนัยเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ

นิ่ง นิ่ง นิ่ง เจอแม่เองแล้ว เจอแม่เองแล้ว
อยู่ไหนจ๊ะป้า แม่อยู่ที่บ้าน
ขอบใจมากนะจ๊ะป้า จ้าจ้าจ้า
นิ้ง แม่
แม่หายไปไหนมาทำไมแม่ออกไปไหนแล้วแม่ไม่บอกป้าแตน
แล้วถ้าแม่หายไปจริงๆนิ้งจะทำยังไง
นิ้ง แม่ออกไปตามหาออยมาออยหายไปแม่ไม่รู้ว่าออยหายไปไหนลูก
ออยอีกแล้วเหรอแม่ แม่อยากเจอออยนิ้งออกไปตามหาออยให้แม่หน่อยนะลูกนะ
นะนิ้งนะแม่ออกไปตามแล้วแม่หาไม่เจอ
ช่วยตามหาน้องให้แม่หน่อยสิลูก นะนิ้งนะช่วยแม่หน่อยนะ
แม่อยากเจอน้อง อะ แม่ใจเย็นๆ นะแม่แม่นิ้งขอโทษนะ
นิ้งจะไม่ปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวอย่างนี้อีกแล้วนะแม่

เมื่อกี้มีผู้หญิงโทรเข้ามาในเครื่องพี่ ใคร
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ น้องที่ทำงานอะ

แน่ใจนะว่าแค่โทรมายืมเงิน
แน่ใจสิจ๊ะ พี่ว่าเราอะ เลิกสนใจเรื่องของคนอื่นดีกว่านะ
แล้วมาสนใจเรื่องของเราสองคนดีกว่าไหม
เป้รักพี่นะ

นี่ใครคะ

ดีเลยจะได้อยู่เป็นเพื่อนแม่ วันนี้แม่ว่าง แม่ว่าจะอ่านนิยายซะหน่อย

คันนั้นแหละค่ะพี่ ขับตามไปเลยค่ะ

แม่ แม่จ๊ะ

มัน มีพ่อเหมือนไม่มีจริงๆเลย

โอ๊ย

แล้วนิ้งก็ต้องรู้ให้ได้ด้วยว่าพี่ดนัยมากับใคร

เดี๋ยวนิ้งมา ขอเวลาสิบนาที

พี่ดนัยเดี๋ยววันนี้พี่กลับไปก่อนนะ

เป็นชู้ที่มาแย่งแฟนคนอื่นเขาไง

นิ้งก็อยากฟังเหมือนกันว่าเรื่องมันเป็นยังไง

พี่ศักดิ์

ผ่านไปตั้งสามวันเพิ่งมาถามหาเนี่ยนะ

ทนพิษไข้ไม่ไหว ตายไปแล้ว
ตายไปตั้งแต่วันที่มึงอุ้มลูกมาขอเงินกูนั่นแหละ
โกหก ไม่จริงถ้าตายฉันก็ต้องรู้
ไหนไหนล่ะไหนงานศพฮะ
ก็มึงเสือกสลบจนเข้าโรงพยาบาลทำไมแล้ว
นี่ดีเท่าไหร่แล้วที่กูจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยอะ

ไม่รู้จะมีปัญญามาหาเงินเผาผีลูกหรือเปล่า
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ไม่จริง

แต่สิ่งที่มึงต้องจำไว้ก็คือ

ไม่เชื่อ ได้

นี่คิดว่าตัวเองจะใช้กำลังแย่งแฟนคนอื่นได้
เหรอทำไมไม่มีปัญญาหาผู้ชายเองวะ

นี่พวกแกสามคนอะพอได้แล้วนะ
แย่งผู้ชายอะไรกันในบ้านกูเนี่ยฮะ

ลูกฉัน เฮ้ย

แม่

เวรกรรมมันจะพาฉันมาเหยียบที่นี่อีก

ออย

โลกมนุษย์ใบนี้ ยังมีอีก
หลายเหตุการณ์ ที่เรา

ไม่สามารถควบคุมได้

พี่หมายแกแย่ง
อย่างไปจากฉันตั้งแต่เกิด ในขณะที่ฉันนอนร้องไห้
คนเดียว พวกแกกลับนอนกอด

สุข แม่อยากให้นิ้ง เสียสละยก

มาเปิดห้องเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เพ่

ชวนแม่มันด้วยนะ มาร่วม
ที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในหัวใจ เพราะคนที่
เธอคิดว่าดีว่าใช่ อาจจะเลวกว่าฉัน